คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองอย่างแพทย์นับประพากันบ้างนะคะ
จะพาน้องเรสซิ่งบินลัดฟ้าไปฉลองวันคล้ายวันเกิดไกลถึงแดนกิมจินะคะคุณผู้ชม

ซึ่งในคลิปนี้มีประโยคประโยคนึงที่ชาวเน็ตฟังแล้วถึงกับน้ำตาคลอ
แม่ก็อยากให้อยู่กันพร้อมหน้านะลูก
ซึ่งแพทย์เองก็ยอมรับว่าอยากให้เป็นแบบนั้นจริง
เพื่ออวยพรให้กับลูกชายวัยหนึ่งขวบอีกด้วยค่ะ
ในวันที่เราแบบต้อง happy birthday ลูกอะไรอย่างนี้
เราก็แบบ Happy Birthday ลูกคนเดียวเนาะ
ซึ่งถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้พ่อเขาได้มีโอกาสแบบ
เป็นคนถือเค้กบ้างหรืออะไรอย่างนี้
คือพ่อกับลูกเขาเกิดเดือนเดียวกัน
พ่อเขาก็เปิดเกิดแปดลูกเขาเกิดสิบสามเนอะ
ไอ้เราก็แบบชิ่งไปเลย
คงไม่อะค่ะแพทย์ก็คงบอกเขาเฉยว่าเออแบบ
ให้เขาอวยพรลูกสิ่งที่เราอยากได้คือ
คงเป็นคำคือลูกก็ได้คำโวยพรจากทุกคนแล้ว
เขายังไม่ได้รับคำโวยพรจากป๊าป๊าเขาเลย
เราก็คงอยากให้เขาอวยพรลูกเขาค่ะ พาน้องไปเจอพี่เบส
เขาโอเคค่ะเขาแบบ
ว่าเลสซิ่งเป็นกำลังใจของเขาเลยแหละ
ในการที่จะทำให้เขาแบบเข้มแข็งแล้วก็
อยากให้เขาแบบเข้มแข็งเยอะ
เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ออกมาเจอลูก
จริงแล้วคุณแพทย์เนี่ยพาเรสซิ่งเนี่ย
พบหน้าคุณพ่อตั้งแต่วันพ่อที่ผ่านมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาบอกว่านี่แหละคือกำลังใจที่สำคัญ
ตอนแรกคุณเบ้นไม่ยอมเจอหน้าน้องเรสซิ่ง

และหลังจากนี้จะพาไปเจอให้บ่อยมากยิ่งขึ้น
แล้วเดี๋ยวรอดูนะคะว่าพอไปเจอแล้วคุณพ่อจะอวยพรอะไร

ซึ่งตอนนี้เนี่ยครอบครัวของแพทย์กำลังจะกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้ง
หมอดูชื่อดังเขาทำนายไว้ดิฉันไม่ได้พูดนะ
หมอดูชื่อดังเขาทำนายเอาไว้ว่าปีหกสองเนี่ย
ครอบครัวอาจจะกลับมาสมบูรณ์แบบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอดูกันอีกทีในอนาคต
นะคะคุณแพทย์ก็เลี้ยงดูน้องเรสซิ่งนะบนพื้นฐานความเป็นจริง
ให้รับได้ตั้งแต่ต้นแบบนี้คุณแม่สุดสตรองแหม่ยกให้ยกนิ้วให้ไปเลยนะคะ